ส่วนเหตุการณ์นี้เตือนภัยค่ะคลิปคลิปนี้เนี่ย
เพจ Social Hunter วี ยี่สิบสอง โพสต์เอาไว้ในเพจ Facebook ของเขานะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่หอพักแห่งหนึ่งที่กาลสินมีผู้ชายบุกเข้าไปในหอพัก
ตามภาพนี้เลยมากันสองคนนะคะ ขี่รถจักรยานยนต์กันมา ครับ
คนนึงยังอยู่ที่รถอีกคนนึงเนี่ยเดินเข้าไปภายในหอพักค่ะ
แล้วก็ขึ้นไปบนชั้นสองของหอพักนะคะ ไปยืนอยู่หน้าห้องพัก
นี่กำลังเดินขึ้นไปแล้วค่อยค่อยดูภาพไปด้วยกันนะคะ ครับ
เดี๋ยวสักพักนึงจะไปยืนอยู่หน้าห้องพักห้องนึงแล้วพยายามจะเคาะประตูเรียกคนที่อยู่ในห้อง
นี่ค่ะถ้าเกิดดูตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะคะ
เคาะประตูห้องห้องนี้แล้วยืนอยู่หน้าห้องห้องนี้เนี่ยประมาณสิบห้านาที
สักพักหนึ่งเข้าไปในห้องได้ แต่กลายเป็นว่าพอผู้ชายคนนี้
เข้าไปนี่เข้าไปในห้องได้เนี่ยนะก็ต้องรีบวิ่งออกมาจากห้อง
แล้วก็กระโดดลงจากระเบียงเลยนะคะ แล้วก็จะวิ่งไปที่รถจักรยานยนต์ที่เพื่อนจอดรออยู่อะค่ะ
นี่ตอนวิ่งออกมา ใช่แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีกันไป
อืมประเด็นคือผู้ชายคนนี้นี่นี่แอบเข้าไปในหอพักหอนี้
เอาตอนขึ้นก็ขึ้นบันไดดีดีเนี่ย ตอนหนีก็ต้องหนีทางระเบียง
เพราะมีผู้หญิงเขาอยู่ในห้องคือตั้งใจจะไปขืนใจเขาผู้หญิงเขาสู้
เอ้า ก็เลยหนีออกมาแล้วกระโดดลงระเบียงไปเลย ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดกุมภาพันธ์ค่ะนี่ค่ะ จากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบหอพักที่เกิดเหตุนะคะได้เจอกับผู้เสียหายด้วยค่ะ
ผู้เสียหายอายุยี่สิบสองเธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเจ็ดกุมภาพันธ์ประมาณสี่ทุ่ม
นอนคนเดียวด้วยนะอยู่ในห้องคนเดียวกำลังจะหลับอยู่แล้วครับ
ผู้ชายคนที่อยู่ในคลิปนะคะเคยรู้จักกันในกลุ่มเพื่อน
แต่รู้จักกันนานและสี่ห้าเดือน ไม่ได้เป็นแฟนนะคะ
เคยรู้จักกันในกลุ่มเพื่อนแค่นั้นเธอยืนยันแบบนี้แล้วเหมือนกับว่า
ทักมาชวนเธอไปเที่ยว นี่เธอเลยเปิดข้อความในมือถือให้ดู
เธอบอกว่าเธอไม่ไปปวดท้องผู้ชายคนนี้ก็ยังพยายามชวนอยู่นั่นแหละค่ะ
เธอก็ไม่ยอมไป สักพักหนึ่งประมาณสักเที่ยงคืนได้
หลับอยู่นะคะมีเสียงคนมาเคาะประตูเธอก็สะดุ้งตื่น
คิดว่าน้องที่ทำงานด้วยกันจะมาขอนอนด้วยเพราะเวลาน้องคนนี้ทะเลาะกับแฟน
มานอนกับเธอเป็นประจำเธอก็เลยเปิดประตูปรากฏว่าอ้าวผู้ชายคนนี้
ผลักประตูเข้าไปยืนในห้องเลยค่ะผู้เสียหายบอกว่าพยายามจะ
ผู้ชายคนนี้พยายามจะปลุกปล้ำเธอ แต่เธอต่อสู้ขัดขืนนะคะ ครับ
วิ่งไปหยิบมีดผู้ชายคนนี้เห็นท่าไม่ดี
วิ่งหนีออกมาจากห้องแล้วก็กระโดดลงจากระเบียง
ตามภาพในกล้องวงจรปิดอะค่ะแล้วก็หนีไป เธอแจ้งความนะคะ
ที่สพเมืองกาลสินนะคะแล้วเธอก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกาลสินแล้วด้วย
ตอนนี้รอตำรวจเรียกไปสอบปากคำเธอบอกเธอกลัวมากนะคะ
เพราะตอนนี้ยังจับตัวคนก่อเหตุไม่ได้เลยอะเธอก็เลยบอกว่าตราบใดที่ยังจับตัวคนก่อเหตุไม่ได้
อยู่ในห้องคนเดียวเธอก็อยู่อย่างหวาดระแวงนะคะ
ไม่รู้ว่าจะย้อนกลับมาอีกเมื่อไหร่ไอ้ผู้ชายคนนี้นะคะ
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจจับตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดค่ะ
แล้วบอกเพื่อนว่ายังไงตอนให้เพื่อนมาด้วยกันนี่ใช่ไหม
ว่าจะขึ้นมายังไงอะไรยังไงโอ้โหแล้วไปก่อเหตุแบบนี้
หรือว่าถ้าเกิดไม่เป็นความจริงตามนั้นก็รีบไปหาตำรวจไปชี้แจงเขาซะว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ